มาตามกันต่อเรื่องคดีคนคลั่งยา

ที่ขับรถไปชนน้องนักเรียนสามคน
แล้วเอาปืนยิงเขาจนเขาเสียชีวิตสามศพ

วิญญาณของน้องไปเข้าร่างน้าสาว
ร้องไห้แล้วบอกว่าเจ็บหน้าอก
น้องเจ็บหน้าอกไปดูครับ
มาเลย
ตาสามพันนาทีเราไม่ไปได้

คือมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ

แต่มันก็เกิดขึ้นจริงจริงอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานศพใช่ไหมคุณ
ถูกต้องเป็นงานศพของผู้เสียชีวิตนะครับแต่คนที่โดนวิญญาณของน้องข้ามร่าง
คือนางสาวทันชนกศรีพักดีอายุสามสิบเอ็ดซึ่งเป็นน้าสาวนะครับของน้องน้ำฝนนะ
น้องน้ำฝนหนึ่งในเหยื่อที่โดนคมกระสุนของไอ้ต้อยคลั่งยาที่โดนยิงตายนั่นแหละ
นักเรียนชั้นมหกนั่นแหละสุดท้ายเนี่ยตอนแรกคนตกใจเอ๊ะทำไมน้าร้องไห้ทำไมหรือเสียใจหรือเปล่า
จู่น้ำร้องไห้หนักขึ้นมาแล้วสิ่งที่พูดออกมามันมันไม่ใช่ตัวของน้าแต่
มันกลายเป็นสิ่งที่เหมือนน้ำฝนเป็นคนพูดนะฮะเหมือนถูกวิญญาณของน้ำฝนไปสิงร่างต้องการจะสื่อสารกับแม่
หนูเจ็บมายิงหนูทำไมหนูอยากอยู่กับแม่ นะฮะงานศพของน้องตั้งอยู่ที่วัดห้วยเสียดครับที่ตำบลเขาพนมอำเภอ

คุณแล้วนึกถึงนะเป็นแม่นะ
คือแม่พอได้ยินเสียงเนี่ยมาพูดแบบนี้ว่า
อยากกอดแม่อยากกอดยายคิดถึงแม่หนูเจ็บ
มันยิ่งตอกย้ำความเจ็บปวดเข้าไปอีก
คนเป็นแม่รู้เลยว่าลูกฉันมา
สุดท้ายแม่ร้องไห้จนเป็นลมอะคุณ
ทุกคนเชื่อว่านี่คือวิญญาณของน้ำฝนมาเข้าร่างน้าสาว
ต้องการจะบอกทุกคนเป็นครั้งสุดท้าย
ทีนี้หลังจากทุกอย่างสงบลงไป
น้าสาวคือคุณทันชนกเล่าแบบนี้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่ายสามของวันพฤหัสที่ผ่านมา
ตอนนั้นอยู่ในโรงครัวจู่รู้สึกแน่นหน้าอก
หน้าอกขึ้นมาแล้วภาพมันตัดไปจำอะไรไม่ได้
แล้วก็มีคนมาเล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตามคลิป
แล้วเอาคลิปนี้ให้น้าสาวดูนะฮะ
เมื่อวานครับทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับคุณทันชนก
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตามที่บอกไป
ตอนนั้นทำอาหารอยู่แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
สุดท้ายน้าเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หลานต้องการจะสื่อสาร

ถ้าน้องมีจริงหรือว่าน้องเกิดมาใหม่หนูอยากให้น้องมาเกิดในท้องหนูแค่นั้น อะขณะที่เรื่องของทางคดีตัวของต้อยเอง
คลั่งยาที่เป็นผู้ก่อเหตุเอง
ตำรวจก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบีแล้ว

ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ในแดนแรกรับนะครับ
แล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยดูแลให้อาการสงบนะฮะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้มีการโวยวายแล้วก็ไม่ได้มีอาการหลอนยาแต่อย่างใดนะครับ ค่ะ ค่ะ